เรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้เพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ตำรวจสนคลองตันรับเป็นคดีแล้ว
เรื่องนี้เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานที่มีผู้ชายคนนึง
ไปร้องทนายรณรงค์แก้วเพชรว่าช่วยหน่อยเถอะ
ตเตอรี่ผมหายถูกพี่ชายขโมยแน่เลย
ผมเนี่ยมั่นใจเลยว่าผมซื้อเลขนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใบสิบแปดล้านงวดสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่แหละ
แต่เขาเก็บลอตเตอรี่เอาไว้บนตู้เย็น
เหมือนกับเอากล่องกระดาษทิชชู่วางทับเอาไว้
พอวันหวยออกโอ้จำได้เลขนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่
จะไปเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินมันหายไปแล้ว
และที่สงสัยพี่ชายก็คือพี่ชายแปลกไป
อยู่ดีมีเงินมีทองใหม่ทำงานซื้อของนู่นนี่
แล้วบล็อกเขาติดต่อไม่ได้เลย

ใช่เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
เพราะทางฝากฝั่งพี่ชายก็ออกมาให้ข้อมูลแล้ว

จากกรณีนี้นะคะนายศรีอนนท์แสงอรุณอายุสามสิบสี่ปี
นางเพชรนาราคุณวิชัยอายุยี่สิบแปดปี
สองสามีภรรยาคู่นี้เขาไปขอคำปรึกษา

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เขาบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
หมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้า สามใบสิบแปดล้าน
แต่ลอตเตอรี่หายสงสัยพี่ชายที่อยู่บ้านเดียวกัน
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอคลองตัน
ลำดับเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะ
มันเริ่มตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนนะคะคุณผู้ชม
นายศรีอนนท์คนนี้เขาบอกว่าเขาขับรถไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวษี
โน่นเลยจังหวัดเพชรบุรีเพราะเขามีอาการแปลก
หูแว่วเหมือนคนโดนของ
แล้วเขาก็แวะปั๊มปอตทที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ซื้อลอตเตอรี่จากคุณลุงคนนึง
เลขในใจก็คือตั้งใจจะซื้อหกหก
แต่ลุงบอกว่าไม่มีมีห้าห้าเอาไหม
เขาก็เลยตัดสินใจซื้อเลขหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้า สามใบ
เพราะว่าตัวเลขหน้ามันไปตรงกับทะเบียนรถของเขาด้วย

เขาก็เลยจำเลขได้แม่นว่าเขาซื้อหมายเลขนี้นะ
ทีนี้วันถัดไปแปดมิถุนายนกลับบ้านค่ะ
บ้านอยู่แถวพระขนงกรุงเทพ
เอาลอตเตอรี่เก็บไว้ที่กล่องทิชชู่บนตู้เย็น
ก็มีภรรยาอีกคนนึงที่รู้ว่าเก็บเอาไว้ตรงเนี้ย
แล้วเขาบอกว่าพี่ชายเขาอะ

เขาก็เลยรู้เลยโอ้ยเลขนี้จำได้
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแง่

ไปหาลอตเตอรี่ที่กล่องทิชชู่ปรากฏว่าลอตเตอรี่หายไปแล้ว
หาไม่เจอ ถามพี่ชายกับน้าสาวที่อยู่บ้านเดียวกัน
ก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นทีแรกก็คิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่า
มาบังตามีอะไรมาบังตาหรือเปล่าหาไม่เจอ
ถึงขั้นไปถามร่างทรงอะ ร่างทรงบอกว่าไงรู้ไหม
ร่างทรงบอกว่าอยู่กับชายหญิงคู่นึง โอกาสที่จะได้คืนยากมาก
ก็เลยยิ่งสงสัยพี่ชายกับน้าสาวเพราะร่างทรงบอกโอ้ตรงเลย
ลอตเตอรี่ไปอยู่กับ ผู้ชายกับผู้หญิงแล้วก็มีพี่ชายกับน้าสาวที่อยู่บ้านเดียวกัน ผู้ชาย
แล้วพี่ชายก็รู้ว่าเขาเก็บลอตเตอรี่ไว้ที่นี่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงสอดคล้องกันไปหมดเลยอะ
เจาะเหมาะจังเลย สิบสี่กรกฎาคมก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะที่สนคลองตัน
เพราะสงสัยพี่ชายพี่ชายพฤติกรรมเปลี่ยนไปด้วยอะค่ะ
จากที่มีอาชีพเย็บผ้านะไม่เย็บแล้วจ้าไม่ทำงานค่ะ
เริ่มเที่ยวเริ่มหาซื้อที่ดินบอกว่าจะสร้างบ้านบ้างอะไรบ้าง
ก็เลยสงสัยว่าพี่ชายกับน้าสาวรู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่า
กรกฎาคมไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยค่ะ
ไปขอตรวจสอบแต่ตรวจสอบไม่ได้เพราะจำเลขชุดไม่ได้
ว่าซื้อมาจากเลขชุดไหนอะไรอย่างนี้
สิงหาคมเลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์ค่ะ
นี่คือลำดับเหตุการณ์ของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
เราก็เลยให้นักข่าวของเราไปถามหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ที่บ้านพักที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ว่าจำนายศรีอานนท์คนนี้ได้ไหมเขาไปหาหมอปลาจริงไหม
เขาพูดความจริงหรือเปล่าหมอปลาบอกว่าจำไม่ได้อะ
หมอปลาบอกจำไม่ได้ว่านายศรีอานนท์คนนี้เดินทางมาหาตามวันเวลาที่อ้างหรือเปล่า
เพราะแต่ละวันคนไปหาเยอะ แล้วก็ใช้เวลากับคนแต่ละคนเนี่ยนานมาก
ก็จำไม่ได้จริงก็เลยขอดูสมุดประวัติที่บ้านหมอปลาได้ไหม
ใครมาหาก็ต้องลงชื่อลงอะไรไว้ใช่ไหมว่าไปจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูค่ะ เช็คประวัติเพราะว่ามันมี
คนหนึ่งโทรมาว่าคนนี้เคยมาหาผมไหมอ่าพอผมเห็นภาพคือผมไม่เคยคุ้นหน้าตาใครอยู่แล้วเพราะวันหนึ่งคนมากหน้าหลายตาใช่ไหมมาหาผมอะแต่ถ้ามาอยู่ปั๊บเนี่ย
เราต้องลงทะเบียนกับประวัติไงเราก็จะยืนยันว่าใช่เขาเคยมาให้ผมดูแลเขา
เดี๋ยวถ้าไปกลับไม่มีการลงทะเบียน

ไม่ยืนยันครับเพราะว่าจำไม่ได้เพราะมานานแล้ว
จะมาหรือไม่มานี่ผมไม่กล้าฟันทงเลยเพราะว่า
ผมจำไม่ได้หรอกสองเดือนป่าแล้ว ตั้งแต่เดือนมิถุนา
สมุดประวัติที่บ้านหมอปลาก็ไม่มีชื่อของนายศรีอนนท์
เพราะหมอปลาบอกว่าถ้าไปเช้าเย็นกลับไม่ต้องลงชื่อ
แต่ถ้าพักค้างคืนจะมีการลงชื่อเอาไว้
ก็เลยบอกไม่ได้ว่าเอ๊ะเข้ามาจริงแต่ไปเช้าเย็นกลับหรือเปล่า
หรือเขาไม่ได้มาเลยเพราะว่าไม่มีชื่ออะไรแบบนี้

คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของนายศรีอนนท์ค่ะ

เขาก็ชี้ให้ดูว่าก่อนจะอาบน้ำเนี่ยนะ
เขาเสียบลอตเตอรี่ไว้ที่กล่องทิชชู่หลังตู้เย็นตรงนี้เลย

แล้วตอนนั้นนายสิงห์พี่ชายก็เห็น

พี่ชายกับน้าสาวขนข้าวขนของออกจากบ้านเลยอะ
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็อยู่บ้านเดียวกัน

ปิดช่องทางการติดต่อทุกช่องทางคือบล็อกหมด
ล็อกเฟสบล็อกไลน์บล็อกทุกอย่าง
ก็เลยยิ่งสงสัยว่าพี่ชายกับน้าสาวเขารู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่า
ทีนี้พอตรวจสอบไปที่เฟซบุ๊กของเพื่อนพี่ชาย

ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรของพี่ชายบ้าง

ไปกินหรูอยู่สบายเหมือนคนมีตังค์อะ

ก็เลยยิ่งสงสัยว่าพี่ชายไปเอาเงินมาจากไหน
เคยเที่ยวไม่เคยเที่ยวกลางคืน แต่ช่วงหลังๆมาเที่ยวสาวไซลายลุกลี้ลุกลนงานการไม่ค่อยอยากจะทำแต่มาโทษแต่คนอื่นว่าคนอื่นไม่ทำงานตัวเองไม่เคยดูตัวเองไม่ทำงานพอถามสิงห์ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย เขามานั่งเลยปุ๊บ ถ้าน้องถูกรางวัลที่หนึ่งอะ

ผมก็เลยก็อึ้งอึ้งแป๊บนึง

ทีมข่าวของเราเลยถามหมดค่ะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับหลานชายของนายศรีอนนท์
ค่ะเขาก็บอกว่าวันที่หวยออกเนี่ย

เสียบลอตเตอรี่อยู่ในกล่องทิชชู่จริง

แต่ไม่รู้ไงว่ามันเป็นเลขอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า
แต่พอหลังจากวันหวยออก
ก็เห็นในสิงห์พี่ชายของนายศรีอนนท์
ค้นอะไรก็ไม่รู้ที่ตู้เย็น

ผิดสังเกตวิ่งขึ้นลงบ้านอะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าในสิงห์ขโมยหรือเปล่า ค่ะ

แต่หลานชายยืนยันว่าหลังลอตเตอรี่หาย
สิงห์พี่ชายของนายศรีอนนท์พิรุษจริง

ส่วนน้าสาวไม่รู้ว่าเกี่ยวด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าน้าสาวปกติก็ไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใครอยู่แล้ว
ขึ้นไปหาเหมือนเหมือนหากำลังหาอะไรอยู่มันจะมีกล่องกระดาษทิชชู่กับมีกล่องอีกข้างตู้เย็นที่เป็นเหมือนกล่องรังรังเครื่องดูดฝุ่นครับ เหมือนพี่เขากำลังค้นหาอะไรสักอย่างครับ แล้วพี่ก็ก็วิ่งขึ้นชั้นสาม ใช่ครับแต่ไม่เห็นตัวเลขนะแต่ผมช่วยหาพี่เขาไงพี่เขาว่าพี่เขาถูกผมเลยช่วยช่วยหา

พอพี่เขาเปลี่ยนไปเนี่ย

เหมือนพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะ

ผมก็ มันก็จริง
ไปต่อไปถามน้าสาวเลย
ทีมข่าวเราตามไปเจอนะคะ
น้าสาวยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลย
ไม่ได้ไปสมรู้ร่วมคิดอะไรกับในสิงห์ไปขโมยลอตเตอรี่อะไรเลย

เพราะว่าเป็นความดัน

เธอเลยบล็อกทุกอย่างเลยเครียด
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าโอ้ยขโมยแล้วก็หายไป
หนีไปไม่อยากให้ติดต่ออะไรแบบนี้นะ
ยืนยันว่าไม่ได้หนีไปไหนย้ายออกมาก็เพราะว่าถูกหลานชายไล่ก็ถูกนายศรีอนนท์ไล่ออกจากบ้านแต่นายศรีอนนท์บอกว่า
ทะเลาะไม่ได้ไล่นะแต่น้าสาวบอกโดนไล่

ก่อนหน้านี้หลานสองคนทะเลาะกันบ่อย

มองว่าตัวน้าสาวไปเข้าข้างพี่ชาย

เสียใจมากนะที่มาหาว่า

น้าสาวยอมรับว่านายศรีอนนท์เนี่ย
ชอบเล่นหวยแล้วก็เล่นหนัก

ร่วมหัวเอาลอตเตอรี่ไป
ถ้ามีสิบแปดล้านไม่ไปอยู่ห้อง
แค่นี้หรอก ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่เขาถ้าเขาคิดว่าเขาทำถูกแล้ว
ก็ให้เขาทำไปแต่น้าก็จะสู้เหมือนกันถ้าทำอย่างนี้นะไม่ผิด
ทำกับน้าได้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ตังค์นี้รู้สึกว่าเขาจะเอารถเข้า
ทีนี้ไปถามพี่ชายหน่อยนะคะชื่อว่านายสิงห์ค่ะเพิ่งกลับมาจากเที่ยวระยอง
นักข่าวของเราไปถามเลยนะคะนายสิงห์พี่ชายของนายศรีอานนท์ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่า
ที่ผ่านมาน้องชายเคยทำร้ายร่างกายแล้วถึงขั้นขู่ฆ่า
นายสิงห์บอกว่าน้องชายเนี่ยโอ้โหหนักแล้ว ติดหวยมากแล้วก็ชอบคิดไปเองว่ามีเทพอะ
ตัวเขาเองเนี่ยก็คือนายสิงห์เนี่ยเป็นคนขโมยลอตเตอรี่ไป ส่วนนายสิงห์บอกว่าที่เห็นว่า
หรูอยู่สบายอันนี้แค่ไปพักผ่อนกับเพื่อน
ส่วนเงินที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้เงินมาจากลอตเตอรี่ที่ถูกกล่าวหาว่าขโมยไป
ตัวเขาเองเนี่ยทำงานที่ห้องตัดสูตรยี่ห้อดังบางเดือนออเดอร์เยอะนะ
รายได้แตะหลักแสนไอ้เงินนี้เขาเอาไปใช้เขาบอกแบบนี้นะคะ
ผมทำงานเดือนหนึ่งบางวันเดือนก็เป็นแสนครับผม
แค่ ขวดละห้าร้อยคุณซื้อกินได้ไหม ผมมีหลักฐานรายได้ของผมไม่ใช่คน เล่ร่อนทำงานไม่ได้ทำการทำงาน
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเห็นเห็นแต่มันพูดแล้วก็เอออคนเดียว แต่คือผมไม่อยากจะรับฟังแล้วไง
ตั้งแต่บอกว่าเทพมันเป็นเทพเทพมาบอกมันกับมีอะไรกระซิบข้างหู
คนเป็นพี่ชายดูอาการมารู้แล้ว มันสมองมันบ้าหวยบ้าอะไรกันเกินไปแล้ว
มันก็ยังไม่ไม่ว่าเจาะจงว่าผมเอาไปพอมีมันบอกมีเทพมีอะไรกระสายกระซิบบอกมันว่าสิงสิงเป็น
เอาแล้วผมว่าอยู่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ถ้ามีเทพมาบอกอย่างเงี้ย ผมก็ ถ้าเป็นผมอะ
มันก็เป็นน้องชายไงมันก็จะทำยังไงได้ก็หนีอย่างเดียว
ถ้าคิดว่าน้าเอาไปเขาจะทนอยู่ลำบากอย่างนี้เหรอ ร้องไห้ทุกวัน
น้าพวกอะไรอย่างเงี้ยลำบากถ้าเขาเอาไปจริงอะสมมุตินะ
ถ้าผลออกไปจริงผมเป็นคนใจดำใจร้ายนะ
มันไม่มีชีวิตอยู่หรอกตั้งสิบแปดล้านถูกปั๊บไปขึ้นเงินปั๊บ

คือเทพบอกชื่อเลยแล้วว่าสิงห์เอาไป ขวดละห้าร้อยซื้อกินได้ ก็เหมือนที่ศรีอานนท์บอกว่า
พอหายปุ๊บไปถามร่างทรงไงแล้วร่างทรงบอกไง อ่า
ทีนี้มันมีประเด็นต่อเนื่องนะที่ศรีอานนท์เนี่ย
มั่นใจว่าพี่ชายเขาเอาไปเพราะว่าไปดูเฟซบุ๊คเพื่อนของพี่ชาย

เฟซบุ๊คเพื่อนของพี่ชายเนี่ยโพสต์รูปนายสิง
แล้วก็มีการพิมพ์แคปชั่นบอกว่าเสียสิบแปดล้านมาหา

อานนท์ก็เลยบอกว่านี่ไงพี่ชายเอาไปแน่เห็นไหม
เพื่อนยังแซวเลยว่าเป็นเสียสิบแปดล้านไปแล้วอะ
เพื่อนของนายสิงห์มายืนยันเลยนะคะบอกว่าไอ้ที่พิมพ์แบบนี้
แล้วก็โพสต์รูปนายสิงห์เนี่ยอันนี้เป็นการแซวเพื่อน
เห็นว่าเครียดที่น้องโพสต์ต่อว่าตามหาลอตเตอรี่
แล้วก็ที่เห็นว่ากินอาหารกันเต็มโต๊ะเนี่ย
เพื่อนเขาก็หารกันไม่ใช่ว่านายสิงห์เป็นคนเลี้ยงนะคะ ครับ เราก็แชร์กันไงครับคนละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยครับหมดก็ออกกันซื้ออย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ว่าเขาแบบเออไม่ใช่ว่าเขา
เงินมาเลี้ยงจ่ายใจไม่ใช่ครับเราทุกอย่างเราหารกันหมด นายศรีอานนท์พร้อมกับทนายรณรงค์เนี่ยนะคะเดินทางไปพบกับ

ไปติดตามความคืบหน้าของคดี
นายศรีอานนท์ก็ยังคงยืนยันนะคะว่าพี่ชายเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ย่านพระขนง
แล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟื่อยมีการโพสต์เฟซบุ๊กกินอาหารทะเล
แล้วก็คุยกับญาติบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อที่ดินปลูกบ้าน
นายศรีอานนท์บอกว่ากระแสข่าวที่ว่าพี่สาวแท้ที่อยู่ต่างประเทศ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าตัวนายศรีอานนท์เนี่ยมีอาการทางประสาท
นายศรีอานนท์ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก็ไม่เคยมีประวัติการรักษาเรื่องของโรคประสาท
ยินดีให้แพทย์ตรวจยืนยันด้วยนะคะ
ว่าตัวเขาเองเนี่ยจำได้แม่นเลยนะว่า รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนาย
ที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหกตัวมีอะไรบ้างจำได้หมด
เพราะอะไรเพราะว่าใกล้เคียงกับหมายเลขทะเบียนรถของตัวเอง อืม
ต่างประเทศทำไมมาว่าผมบ้า ก่อนหน้านี้มีปัญหาในครอบครัวไหมฮะระหว่างพี่น้องพี่สาวเรา ไม่มีครับพี่สาวอยู่ต่างประเทศพี่สาวอยู่อังกฤษผมก็งงเหมือนกันว่าคำพูดนี้มาจากไหน เพราะหนึ่งใครเป็นคนกูเรื่องว่าผมเป็นบ้าถ้าเป็นบ้าผมพาผมไปเช็คภาษาก็ได้
ทีนี้ฝากฝั่งของทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
บอกว่าวันนี้ได้นำหลักฐานเป็นภาพจากเฟซบุ๊กแล้วก็กล่องกระดาษทิชชู่
ที่นำสลากใส่ไว้มาให้ตำรวจตรวจสอบลายนิ้วมือ
แล้วก็มีการแจ้งความว่าของหายเท่านั้นนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานที่แน่ชัด
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าถูกรางวัลจริงหรือเปล่านี่ไง
อยากให้ตำรวจติดตามสืบสวนคดีนี้ให้ทราบข้อเท็จจริง
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจรับไว้เป็นคดีแล้วนะคะ
ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะอีกฝากฝั่งหนึ่งที่ถูกกล่าวหา
ทางในสิงห์พี่ชายกับทางญาติญาติอย่างน้าสาวอะไรแบบนี้นะ
ก็ไปที่สอนอคลองตันเหมือนกันไปลงบันทึกประจำวันเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าการที่นายศรีอนนท์กล่าวหาแล้วก็โพสต์แฉไปหมดเลย
ว่าพี่ชายน้าสาวขโมยลอตเตอรี่เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ
เขาก็จะมีการดำเนินคดีกลับนะแล้วก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วย
เพื่อให้ตำรวจตรวจสอบตัวพี่ชายเนี่ยตัวในสิงห์บอกว่าตรวจสอบได้หมดเลย

โทรศัพท์มือถงมือถืออะไรนะเอาไปเลยเนี่ยให้ตำรวจไปเลยไปตรวจสอบเลยว่า
ไม่ได้ขโมยเงินไม่ได้ไปขึ้นเงินรางวัลไม่ได้ร่ำรวยอะไรผิดปกติเลย
ทางทนายรณรงค์ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดไปดูลายนิ้วมงนิ้วมือ
บนตู้เย็นบนกล่องทิชชู่อะไรแบบนี้จะดูให้หมดเลย
โอ้โห ยากอะ เออ
มันดูซับซ้อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอตามให้นะคะ ค่ะ